ส่วนท่านนี้นะฮะ น่าน่าเศร้าจริงๆเพราะว่าเพจดังเราต้องรอดของดาราสาวสองคนที่ช่วยกันหาเตียงส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยโพสต์บอกว่า คราวนี้คุณปู่

ท่านรอเตียงมานานเจ็ดวันท่านฟังไม่ผิดครับ
รอเตียงมานานเจ็ดวันท่านเสียชีวิตแล้วฮะ นี่ไง
นงพนีมหาดไทยเนี่ย
ร่วมกันตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยหาเตียงให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
โพสต์แจ้งข่าวร้ายครับกรณีคุณปู่ติดเตียงนะฮะ
อายุเจ็ดสิบสองปีท่านป่วยโควิดสิบเก้าด้วยต้องรอเตียงนานถึงเจ็ดวันล่าสุด
ท่านเสียชีวิตแล้วนะครับ เพจเราต้องรอดระบุข้อความบอกว่า
รอเตียงเจ็ดวันคุณปู่ติดเตียงอายุเจ็ดสิบสองปีเสียชีวิตแล้ว
ก่อนจากไปเครื่องวัดออกซิเจนไม่สามารถจับค่าอะไรได้
ร่างกายไม่ตอบสนองตัวเย็นมือเท้าเขียว
ทีมงานแฮชแท็กเราต้องรอดทุกคนขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
ขณะที่อีกข้อความระบุบอกว่ากำหนดการพิธีชาปนกิจนะครับ
คุณปู่วันนี้สิบแปดนาฬิกาขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัว
และโอ้โหข้อความนี้ และขอโอกาสในการมีชีวิตอยู่ให้คุณย่าด้วยนะคะ
ตอนนี้ท้องเสียมีไข้ออกซิเจนต่ำอยู่ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากข้อความดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปครับ
ชาวเน็ตจำนวนมากต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กับเรื่องที่เกิดขึ้น
ส่วนใหญ่มองว่าทำไมดาราบางคนและนักการเมืองติดโควิดปั๊บ
ได้รักษาตัวเข้าโรงพยาบาลมีเตียงอย่างทันท่วงที
ส่วนชาวบ้านตาสีกับตาสาที่ติดโควิด รอจนตายเศร้าใจสุดๆ
คุณผู้ชมเห็นกับข่าวนี้อย่างไรแสดงความเห็นเข้ามาได้นะครับ
นี่รอรอเตียงจนตายเลยนะฮะ เจ็ดวันเจอแบบนี้บ่อย เจ็ดวัน
ก็เนื่องจากคนติดกับคนที่รักษาป่วยรักษาหายแล้วมันไม่มีความเท่ากันเลย